อันนี้ก็ถือว่าเป็นโจรถูกไหมแต่ว่าถูกจับ
คนนี้ค่ะโถโจรเหมือนกัน

แล้วคุณรู้ไหมจังหวะมันโบ๊ะบะเหลือเกิน
เจ้าของกลับมาเปิดไฟปิ้ง เออ

นี่คือเจ้าของบ้านเขาออกไปทำงาน

ถามว่าเห็นหน้าชัดไหมมันก็ชัดนั่นแหละ
ลักษณะรูปร่างนะคะผู้ชายค่อนข้างสูงทีเดียวแหละ
เข้ามาจะมางัดค่ะแล้วก็จะมาขโมยทรัพย์สินบ้านเขา
คุณดูนะคุณดูนะรถเขาเข้ามาแล้วเห็นไหม
ไฟส่องมาในบ้านเมื่อกี้รถเข้ามาจอด
เสร็จแล้วสาวเจ้าของบ้านเขาก็เดินลงมาค่ะ
เข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมดูนะคะมาเสร็จปุ๊บ
เธอก็วางของวางของทำชีวิตปกติเปิดไฟพลึบ
โจรมันอยู่ข้างในแล้วคุณ แล้วยังไง
เรียบร้อยโบ๊ะบะเจอกันเลยมันวิ่งออกไปเลยค่ะ
โอ้โหคือไม่หนีออกทางหน้าต่างด้วยนะ ใช่
คือเข้าตามตรอกออกตามประตูเลยอย่ามาเข้าเลยแบบนี้นะคะ
คุณไม่ต้องมาค่ะแล้วเจ้าของบ้าน
ตกใจมากนะคะเจอแบบนี้เรียกว่าจ๊ะเอกันจัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
บ้านไม้หลังนี้เนี่ยคือด้านหลังอะ
มันจะเป็นป่าแล้วก็เป็นบ่อน้ำด้วย
ในบ้านเข้าของกระจัดกระจายเลย

ก็รู้แหละว่าคนร้ายมันพยายามจะรื้อค้นหาทรัพย์สินมีค่า

พี่เจ้าของบ้านชื่อนางสาวเกรดแก้วทัศนา

ก็ตามที่ขวัญเล่าเห็นตามกล้องเธอก็วางของอะไรตามปกติแล้วก็เอื้อมมือไปเปิดไฟตอนนั้นเนี่ยก็จะเดินมาเข้าไปข้างในปรากฏเห็นเงาดำๆก่อนแล้วก่อนที่จะมีผู้ชายคนนั้นไอ้โจรคนนี้แหละเดิน
เธอตกใจนะแต่ทีแรกเธอยังคิดเลยว่า

กลายเป็นอ้าวไม่ใช่นี่มันโจรนี่นะ

ตั้งสติได้ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยนะคะ
เปิดบ้านใช่ไหมมันมืดแล้วหนูก็ตกใจแบบว่าหนูก็นึกว่าอะไรอะ
เงาดำวิ่งมาแต่หนูว่าเปิดไฟหน้าบ้านแล้ว
แล้ววิ่งมาจ๊ะกันหน้าบ้านพอดีเลยแล้วหนูก็มองหน้าเขา
แล้วหนูก็ถามใครอะใครอะจนเขาวิ่งหนีออกไปตรงนู้นอะ
ตอนแรกหนูก็คิดว่าแฟนหนูมันแกล้ง
เพราะว่าหนูก็กลัวแบบเออพ่อหนูเพิ่งเสียไปอะไรอย่างนี้
แต่หนูก็ไม่ได้กลัวผีนะคือว่าด้วยความตกใจแบบ
เงามันมาดำดำไงพอมารู้อีกทีนึงตั้งสติเขาวิ่งไปนู่น
เอาโจรขึ้นบ้าน โอ้คือจะบอกว่า
บ้านเธอเนี่ยต้องระวังมากๆเลยทีเดียวนะคุณคิงเพราะอะไรครับ
เพราะเมื่อกี้มันจะมีภาพทีมงานลองเอาขึ้นอีกที
มีบ้านด้านหลังของเธอมันจะเป็นลักษณะเป็นป่า
ค่อนข้างรกพอสมควรเลยแล้วก็จะมีเหมือนเป็นบ่อน้ำอยู่ด้วยนะคะ
เออคุณผู้ชมคือเนี่ยดูลักษณะอย่างนี้
เนี่ยคุณผู้ชมลองดูสิฉะนั้นเนี่ยมันง่ายนะ
ต่อการที่โจรคนร้ายอะไรมันจะเข้ามามันจะลัดลอบมาแบบนี้นะคะ
แล้วก็เข้ามางัดประตูบ้านได้เธอบอกแบบนี้นะ
โทรไปบอกแฟนโทรไปบอกเพื่อนแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
อยากให้ตามตัวคนร้ายอู้เมื่อกี้เห็นภาพระยะไกลอะ
เหมือนตั้งอยู่ลักษณะเป็นป่ารกล้างอยู่เหมือนกันนะคะ
อาจจะต้องระวังให้มากขึ้นนะ อืมอืม